ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของไม้กั้นทางรถไฟหน่อยนะครับ
ไม้กั้นทางรถไฟนี่สำคัญนะฮะคือไม้ลงมานี่ต้องหยุดนะฮะ

คือไปฝ่าไปฝืนแหวกไปไม่ได้นะครับ
แต่มีคนเขาไปเจอที่ประจวบคิริขันเนี่ย
ขบวนรถไฟแล่นผ่านไปแล้วไม้กั้นเพิ่งลงมา

บอกมันช้าไปหรือเปล่าไปดูนะฮะ
นี่ลงมาแล้วสองฝั่งเลย

นี่แต่ตอนรถไฟมามันยังไม่ลงนะฮะ
คือชาวบ้านก็เลยบอกถ้าเกิดไม่เห็นก่อนทำยังไงเนี่ย

ไฟพ้นไปแล้วค่ะเพิ่งลงมาสุด

นี่เป็นทางตัดรถไฟกับถนนนะครับ
สายเพชรเกษมวัดสมุทธาราม
ที่อำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสายเมื่อวานนี้นะฮะ
มีคนขับรถผ่านไปพอดีนี่ฮะ
เฟซบุ๊คข่าวประจวบนี่ลงเอาไว้นะครับ
บอกไปทำข่าวเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่ศูนย์หายนะฮะ
แล้วก็เจอเหตุการณ์นี้พอดีเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม้กั้นทางรถไฟ ที่มันมันลงมาช้าเกินไปหรือเปล่า
แต่ความจริงไม่ต้องหรือเปล่าก็ได้อันนี้มันช้ามาก

ล่าสุดนะครับทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ ทางข้ามจุดตัดทางรถไฟตรงนี้เนี่ยมีรถสัญจรผ่านไปมาเยอะมากนะฮะ ในทุกๆวันนะครับ รถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับเป็นทางเชื่อมโยงระหว่างหมู่บ้านนะครับ โดยเฉพาะหมู่บ้านห้วยยางซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย เป็นหมู่บ้านที่มีชาวต่างชาติฝรั่งชาวยุโรปมาพักอาศัยอยู่เนี่ย
ในพื้นที่อย่างลุงสงครามแกอายุ๖๐ปีแล้วแกบอกว่าไม้กั้นตรงนี้เนี่ยเสียมาตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดนะบางวันเนี่ยเชื่อไหมมันลงมาเนี่ยมันกั้นแล้วมันลงมามันค้างอยู่เนี่ย๑๒ชั่วโมงกว่าไม่ขึ้นสักทีแล้วจะขึ้นจะลงก็ไม่รู้เขาจะขึ้นจะลงตอนไหนไอ้เวลารถไฟมาเนี่ยไม่ลงพอรถไฟไปอ่ะบางทีลงมา
ค้างอยู่สิบสองชั่วโมง เอออยากให้การรถไฟเนี่ยมาช่วยซ่อมแซมให้หน่อยคือเป็นพื้นที่ที่มีชาวต่างชาติเยอะด้วยเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเป็นเช่นเส้นทางเชื่อมต่อหมู่บ้านด้วยเกรงว่าสักวันหนึ่งมันจะเกิดอันตรายเกิดขึ้น บางทีก็ลงทั้งวันลงตั้งแต่เช้าเลยอยู่เป็นสิบสอง
ชั่วโมงยังอยู่เลย แล้วพอขึ้นแล้วก็ ไม่ลง บางทีรถไฟมาก็ไม่ลง แล้วบางทีก็ ขึ้นขึ้นลงลง
มาพักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วอยู่ร้านรถไม่มาก็ขึ้น ไม่มาก็ลง
รถไม่มาก็ลงก็ขึ้นก็ลงอยู่นั้นนะ คือไม้นี่เอาแน่เอานอน
เอาแน่นอนไม่ได้บางทีผมเคยมาจอดติด

เราก็ทดลองดู สิบห้านาทีมันเคยจอดตรงนี้
ตรงนี้เลย สิบห้าทีจะไม่ไหวอะลองดู
ต้องการให้ให้ได้มาตรฐานนะพี่ไม่ใช่อะไรต้องการ
ได้มาตรฐานคือ ขึ้นลงให้มันมาตรฐานรถไฟมาค่อยค่อยลง ไม่ใช่รถไฟมากับลงคาเดอยู่นั้นใครจะรู้ นี่ ลุงสงครามบอกบางทีรออยู่สิบห้านาทีไม้ยังไม่ขึ้นเลย

ไม้กั้นทางรถไฟเนี่ยเสียบ่อยมากนะ

ชาวบ้านในพื้นที่ใช้วิธียังไงก็ใช้วิธีดูซ้ายดูขวาเอาเอง
ถ้ารถไฟไม่มีก็ขับผ่านไป คือถ้าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขารู้ว่าไม้กั้นตรงนี้มีปัญหา
เขาจะดูซ้ายดูขวาเอาแต่ถ้าเกิดไม่ใช่คนในพื้นที่
ไม่ใช่คนแบบในพื้นที่ตรงนี้แล้วมาเอ้าไม้กั้นยังไม่ลงไปเลย

เขาก็ดูนะครับเขาก็ดูซ้ายดูขวาเหมือนกัน
แต่แบบว่าถ้าคนนอกพื้นที่มาแบบนี้ครับ เขามาจอดรอถ้าเครื่องกั้นมันค้างอะไรแบบนี้
ถ้าเครื่องกั้นมันค้างอะคนแถวนี้เขาก็จะดูซ้ายดูขวาให้แล้วก็บอกให้ ให้ไปอะไรแบบนี้
เราก็ไปถามทางการรถไฟนะครับท่านผู้ชมครับ
นายภูศิษฐเพ็ญสดใสนะครับ
เป็นนายสถานีรถไฟห้วยยางบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วนะครับ
แล้วก็แก้ไขแล้วนะฮะทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร
ก็คือช่วงนี้การรถไฟกำลังเร่งสร้างระบบรถไฟทางคู่
ก็จะมีรถเครื่องจักรหนักมาทำถนน
แล้วเครื่องจักรหนักพอมาวิ่งบนถนนแถวนี้เนี่ยไปเหยียบทับระบบอานัดสัญญาณ ทำให้ระบบไม้กั้นมีปัญหา
บางทีก็จะลงมาช้านะครับ หรือว่าลงมานานมาค้างอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยชาวบ้านมานะตรงนี้ด้วยที่ทำให้เกิดความเดือดร้อน
แต่ถ้าเกิดเหตุอีกเจอวันไหนมีปัญหาอีกก็ให้รีบแจ้งมายังนายสถานีหรือว่าทางสถานีรถไฟเขา
ค่ะก็ต้องเร่งแก้ไขเพราะว่าอันตรายนะคะ

พอเครื่องจักรหนักมาทำแล้วเกิดไปทับระบบอนัสัญญาณเอาเป็นอีก
ชาวบ้านก็ต้องรีบแจ้งเขาจะได้มาซ่อมให้ใหม่นะฮะ